เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่อง ราวและผู้คนที่น่าสนใจใน โอ้ แน่นแล้ว นะครับ
โห ไทยแลนด์
เรายังคงอยู่กันที่จังหวัดเหนือสุดของภาคอีสาน นั่นก็คือบึงกาฬ
วันนี้แดนจะพาท่านผู้ชมมาดูงานศิลปะกันครับ
แต่ไม่ได้พาไปดูในพิพิธภัณฑ์หรือหอ
ศิลป์นะครับ เพราะงานศิลปะนั้น
ที่ผมพูดถึงอยู่ในหมู่บ้าน
ใช่ครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดแล้ว
หมู่บ้านขี้เหล็กใหญ่ในอำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ
มีงานอาร์ตให้เราดูด้วยครับ
ท่านผู้ชมครับ art เนี่ยเกิดขึ้นที่ไหนก็ได้นะ
กับคุณตั้มนะครับเกี่ยวกับ art ที่ทั่วไปเลยในหมู่บ้านนี้

สวัสดีครับคุณนะครับยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านขี้เหล็กใหญ่ครับ
จุดประสงค์ของ art พวกนี้คืออะไรครับ
จะสื่อวิถีชีวิตของชุมชนในหมู่บ้านนะครับ
เป็นวิถีชีวิตที่เราคนอีสานจะเชื่อว่ามีพญานาคอยู่จริง
อย่างเช่น อันนี้มีดอกไม้อยู่ หมายความว่าบ้านหลังนี้เกี่ยวอะไรกับดอกไม้

แล้วในหมู่บ้านนี้มีแบบเนี้ยกราฟฟิตี้ที่อยู่บนบ้านแบบเนี้ยเยอะไหมครับ
เยอะครับ ยี่สิบสอง จุดครับ
แต่ละอันก็คือบ่งบอกถึงอาชีพของเจ้าของบ้านถูกไหม ครับใช่ ครับ
เราไปดูกันเลยดีกว่าผมอยากดูว่าที่นี่มีอาชีพยังไงบ้าง

นอกจากความสวยงามที่แทรกอยู่ในกราฟฟิตี้ของหมู่บ้านนี้
สิ่งที่แทรกอยู่ในกราฟฟิตี้ของหมู่บ้านนี้
ก็คือเรื่องราวของวิถีชีวิตของคนในชุมชน
การจะมาเที่ยวชมศิลปะที่นี่ เราสามารถขับรถเข้ามาได้เลยครับ
แต่ถ้าให้แดนแนะนำลองปั่นจักรยานชม ก็สนุกเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ
รวมถึงมีของอร่อยๆให้เราชิมด้วยครับ

แบบนี้อีกมากกว่า ยี่สิบ จุดเลยครับ ดูจากภาพแล้วนี่มีพญานาคมีเป็ดนะครับ ร้านนี้ต้องขายข้าวหน้าเป็ดแน่ๆเลยใช่ไหมครับ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ครับผมครับผม ใช้ไข่เป็ดเนี่ย นะฮะ ข้าวจี่ ไข่เป็ดไปทำ ข้าว ก็อย่างจุดนี้เป็นพญานาคเลี้ยงเป็ด เขาก็จะเอาไข่เป็ดไปทำข้าวจี่ขาย

องหลักๆมาอยู่พื้นที่รองนะครับ ก็มา
เห็นเรื่องของการ ออกแบบนะครับวิถีชีวิตชุม

นี่คือหัวใจของคนอีสานครับ มีกลิ่นไหมครับ มีตัวอะไร ถูกต้อง ปลาร้าเหรอ โอ้ว้าวอยู่อย่างนี้เลยเหรออยู่อย่างนี้เลยครับ อันนี้เป็นหลายปีแล้วครับ อะไรที่เป็น ฮะ
ของดองมันก็สามารถอยู่ได้ยาวนาน เราก็แค่กรองเอาน้ำมาต้มให้สุกนะครับ แล้วก็ ปรุงรสนิดหน่อย อ๋ออันนี้คือสำหรับ
เอาข้าวเหนียวเวลาหุงสุกแล้วต้องเอาข้าวเหนียวออกมาใส่ตรงนี้เพื่อให้คลายไอน้ำ และ ครับ ไม่แฉะแล้วก็ค่อยเอาข้าวเนี่ย ใส่กระติบข้าวเหนียว อ๋อ มันจะ ได้ไม่มันจะ ได้ไม่แฉะใช่ ไหมครับ อ๋ อ
พอพัฒนาบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ
อันที่สองคือเอ่อกระโดดไปทำพิพิธภัณฑ์ที่วัด
แต่ว่าทั้งทั้งบ้านแล้วก็ทางวัด มันก็ยังไม่ใช่โจทย์ที่ผมต้องการ

โจทย์ที่ต้องการคือผมต้องการพัฒนาชุมชน
วิธีง่ายสุดเลยคือ ดึงในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาของคนในชุมชน
ผมก็ลงพื้นที่คือไปสัมภาษณ์ว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยเขาทำอาชีพอะไร
แล้วก็บ้านแต่หลังเนี่ยเขามีความชอบส่วนตัวอะไร
เพื่อจะเอาเรื่องของความเชื่อความศรัทธาพญานาค
ผสมผสานกับอาชีพของบ้านแต่ละหลัง อ๋อ
เพื่อให้เป็นหนึ่งเดียวในโลกคือที่นี่ครับ
คุณขาบคนนี้คือคนที่มีความรักและภาคภูมิใจในความเป็นคนอีสานมากๆเลยครับ
เขาตั้งใจที่จะพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง
ซึ่งขอบอกเลยนะครับว่าผู้ชายคนนี้มีความสามารถไม่ธรรมดาจริง ๆ
เพราะเขาคือคนไทยเพียงไม่กี่คน
ที่เคยได้รับรางวัลเกี่ยวกับอาหารในระดับโลกมาแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อรางวัลที่ได้รับนะครับ อ่า
เวทีเวทีหนึ่งนะครับ เอ่อเรียกว่ากูมารอวอร์ด อ่า
เวทีนี้ก็คือเป็นเวทีเอ่อออสการ์สายอาหารโลก
ก็พี่ขึ้นไปรับรางวัลแล้วก็กล่าว
ในหนึ่งปีนะเขาก็จะมีการคัดหนังสือที่เข้ามาที่ประเทศสเปนเนี่ยประมาณ หมื่น เล่ม
แต่ว่ามีรางวัลแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ สาขา เท่านั้น โอ้โ ห
ไหนๆพี่ขาบก็พูดถึงรางวัลที่เกี่ยวกับอาหารที่เขาได้รับมาแล้ว
คราวนี้เรามาพิสูจน์อาหารของหมู่บ้านแห่งนี้กันดีกว่า
ดูสิครับเขาจัดไว้ให้แบบชุดใหญ่จริงๆ
ท่านผู้ชมคนไหนที่มาเที่ยวที่หมู่บ้านขี้เหล็กใหญ่นะครับผม
นอกจากที่จะได้เห็นงานอาร์ตสวยๆแล้วนะครับผม
จะมี museum ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้พอดีเลย
ยังสามารถที่จะอยู่ที่นี่เป็นโฮมสเตย์ได้นะครับ

เดี๋ยวให้คุณตั้มแนะนำว่าวันนี้ผมจะได้กินอะไรบ้างครับ
อาหารเนี่ยก็เริ่มจากนี่เลยนะครับเป็นปลาทอดนะครับอ่าครับ
มันมีปลาขาวเล็กนะ ครับปลาเนื้ออ่อน อ่า

อ่อมปลา ป่นปลาช่อน อ่อมปลา ป่นปลาช่อน
อันนี้ไม่เคยกินมาก่อนมั่นใจขอลองชิมก่อน
มันมีกลิ่นผัก นี่เป็นผักผักนี่นะของของดอกแคนะ อ๋อเป็น

นะฮะ อันนี้ผมชอบเพราะว่าไม่เคยกินมาก่อน

แต่จะมีกลิ่นเบา

อร่อย เผ็ดไม่มากนะครับ

ต้องบอกเลยครับว่าทุกพื้นที่

อยู่ที่ใครจะหยิบยกออกมานำเสนอ

ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้นำเสนอได้ดี
แบบไม่มีที่ติจริงๆเลยครับ
แนะนำเลยครับว่านี่คือแหล่ง
ท่องเที่ยวที่อยากให้ทุกคนได้มาลองสัมผัส

บ้านเฮา หมู่บ้านขี้เหล็กใหญ่

ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจ

โห ไทยแลนด์